มาคุณผู้ชมพาลงใต้กันสักนิดหนึ่ง

แต่จะพาไปดูชาวบ้านเขาเข้าป่าเสม็ด
ออกไปเก็บเห็ดสร้างรายได้
เห็ดอะไรนะตามมาดีกว่า

เขามากันเพื่อว่าเดินทางเข้าไปในป่าเสม็ด
ในพื้นที่หมู่หกตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
ไปเก็บเห็ดเม็ด
เห็ดเม็ด เข้าป่าเสม็ดไปเก็บเห็ดเม็ด
ที่ไหนสตูล อ้าวเฮ็ดเม็ดเฮ็ดเม็ดเม็ดแล้วนี่ แล้วจะไปเก็บอะไรอะมันเม็ดแล้ว สตูล เฮ็ด
ไม่เม็ดแล้วไปเก็บเห็ดเม็ดนะ
ก็มันเม็ดแล้วมันไม่มีแล้วมันเม็ดแล้ว
ใช่ มันไม่ใช่มันไม่ได้หมด มันคือเห็ดเม็ดแต่มันไม่ได้เม็ด
เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตแปลเป็นภาษากลาง

เห็ดเม็ด ที่ยังคงมีอยู่มันยังไม่หมด นะมันยังไม่เม็ด
ฟังพี่เบามันเม็ดมันเม็ดแปลว่าไม่มี
มันหมดอันหลังอะเพี้ยน
มันยังไม่หมดแต่นี่หน้าตาของเห็ดเม็ดเนี่ยนะคะ
เป็นเห็ดชนิดหนึ่งที่ขึ้นในป่าเสม็ด
ปีเก็บได้สองครั้งคือช่วงนี้เลย
เมษายนกับกันยายนของทุกปี
ชาวบ้านก็จะตามหาเห็ดเนี่ยตามโคนต้นเสม็ด
เพื่อนำไปรับประทานแล้วก็เอาไปขายด้วยนะคะ
ชาวบ้านบางคนโหยเก็บเห็ดเก่งมากหาเก่งมาก
วันละ เจ็ดถึงสิบ กิโลกรัมโอ้โหเยอะนะ

จะเม็ดอยู่แล้วแต่ว่าบางรายก็หาได้วันละหนึ่งกิโล
ใช้เวลาแป๊บเดียวสองชั่วโมงเองแล้วแต่ความสามารถเฉพาะตัวเลย
อย่างคุณป้ายุวธิดาทองศรีป้าสาวนะคะ
ป้าสาวก็เป็นหนึ่งในชาวบ้านที่เข้าป่าเสม็ดมาเก็บเห็ด
เขาก็บอกว่าชาวบ้านเนี่ยจะออกมาเก็บเห็ดกันในช่วงประมาณแปดโมงเช้า
เพียงสองวันเนี่ยป้าเก็บได้สิบห้ากิโลกรัมแล้วจ้า
คือเห็ดในช่วงนี้มันเป็นต้นฤดูใช่ไหมมันออกใหม่มันเกิดใหม่

โหหิวเลยอยากกินเลยเนี่ยเห็นไหมดอกโตจริงนะ
ปีนี้แม่ค้าที่มารับซื้อเนี่ยให้ราคากิโลกรัมละ สองร้อยบาท เท่าไหร่
เยอะนะ คุณแล้วป้าสองวันเก็บได้สิบห้าโล
โอ้โห สบาย รายได้ดีอยู่นะ
คือถ้าเอาไปต้มขายเนี่ยจะอยู่ที่โลละสามร้อย
แต่ถ้าขายเห็ดสดสองร้อยบาท
ปีที่แล้วป้าสาวมีรายได้จากการเก็บเห็ดเม็ดขายอยู่ที่ สองหมื่น บาทค่ะ

เพชรเม็ดเนี่ยดีนะ
สุดยอดเลย รายได้ดีมากสำหรับรสชาติของเห็ดเม็ดเนี่ยนะ รายได้ดีนะ
หลายคนสงสัยจะเป็นยังไง เขาบอกว่าจะมีรสขมนะเป็นไง
ต้องเอาไปต้มหรือไปลวกก่อนที่จะรับประทาน
นิยมเอาไปแกงคั่วกุ้งใส่ใบมะขามอ่อน
แกงแกงสับปะรดเอาไปยำอะไรอย่างนี้หรือว่าไปลวกกินกับน้ำพริก
มะพร้าวคั่วอะไรอย่างนี้ตายแล้ว

นึกถึงอาหารใต้อะคุณนึกออกไหมคือปกติเราไม่ค่อยเห็นอาหารใต้ที่เป็นแกงใส่เห็ดเท่าไหร่

คุณดูดิแกงคั่วกุ้งใส่ใบมะขามอ่อนแล้วใส่เห็ด
อาจจะต้องฝากเตือนกันนะไม่ได้มีความรู้ความชำนาญเรื่องเห็ด

ใช่อันนี้ก็คือเป็นเห็ดที่มีที่ป่าเสม็ดไง
ตรงต้นเสม็ดเขาก็เลยเรียกว่าเห็ดเม็ด
บางที่ก็เรียกเห็ดเสม็ดเลยตามชื่อ

เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่